ใจอ่อนหรือยังครับเพราะว่าเขาก็แบบเหมือนแบบเร่งทำคะแนนเพื่อให้เรายอมใจอ่อน จ
จริงใจอ่อนไม่ใจอ่อนไม่ใช่ประเด็นหรอกครับ
คือจริงเราก็มีปัญหากันอย่างที่บอกครับ
แต่ว่าผมก็ไม่ได้ใจร้ายถึงขั้นแบบไม่คุยไม่อะไร

เราก็พยายามปรับแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ครับ

เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ว่าผมถ้าผมมีแฟนผมรักแฟนมาก
ผมก็อยากให้แฟนปรึกษาปัญหากับผมทุกเรื่อง

บางทีแฟนแบบไม่สบายใจหรืออะไร
ผมก็อยากแบ่งเบาภาระเขาครับ

พอดีผมพอดีผมวันนั้นผมรู้สึกว่า
ผมถามอะไรเขาไปแล้วมันไม่ได้คำตอบ
มันได้แต่คำขอโทษกลับมาอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งจริงวันนั้นผมก็อยากได้คำตอบ
แต่ว่าพอดีวันนั้นมันเป็นวันที่เขาอะ

ก็เลยอารมณ์ชั่ววูบอะครับพี่
อารมณ์น้อยใจอารมณ์แบบโกรธนิดนึงอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยแบบอารมณ์ชั่ววูบก็เลยลบรูปไป
แต่ผมก็ไลน์ไปขอโทษเขานะครับพอเกิดเรื่องอะไรอย่างนี้
เพราะผมก็ตอนนั้นผมไม่ได้คิดถึงจิตใจเขา
พอมากลับมาคิดดูแล้วผมผิดเต็มเลยที่ผมลบรูป

ขอโทษแฟนคลับด้วยที่ที่ทำให้ผิดหวัง
แต่จริงลบรูปไปมันก็ลงใหม่ได้พี่
แล้วลงนะครับยังไม่มีเห็น วี่แววที่จะลงเลย ฮะ ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวรอระยะเวลาที่มันเหมาะสมครับ
รอที่เราเคลียร์กันลงตัวเดี๋ยวก็ลงรูปเหมือนเดิมแน่
ตอนนี้พูดคุยกันถึงไหนแล้วฮะ
ตอนนี้ก็เขาก็มาขายของเยอะ

มันไม่ได้โกรธอะไรเยอะคือตอนที่เราคุยกันเนี่ย

เราก็นั่งคุยกันเหมือนที่ผมคุยกับพี่นี่แหละครับ
ผมก็ไม่ได้โกรธเขาผมบอกเขาตลอดว่ายังไง

เขากำลังเขากำลังบอกว่าให้ผมมาดูเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย

สาเหตุนี่มันก็เป็นเรื่องที่ผมบอกพี่นั่นแหละครับ

แต่บางทีเขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูงมากอะไรอย่างนี้

แต่จริงผมอยากแบ่งเบาภาระของเขาบ้าง

เป็นคนที่คอยอยู่ข้างเขาตอนมีปัญหาแค่นั้นเองครับ
แต่เขาก็บอกว่าเพื่อ

ยืนยันว่าคุณต้นหอมนี่
เขาไม่ใช่เป็นคนที่ไม่ซื่อสัตว์ครับ

เขาก็เป็นคนที่น่ารักมากด้วย

ให้เราสบายใจเขาก็เลือกที่จะแบบไม่บอกหมดทุกอย่าง

ผมเป็นเด็กอะไรอย่างนี้อาจจะรับเรื่องอะไรไม่ได้แล้ว
แต่จริงผมบอกเขาเสมอว่า

ก็ผมปรับตัวเองมาโดยตลอดครับ

เวลาผมรักใครผมก็อยากให้เขาอยู่อย่างสบาย

แล้วผมก็ดูแล take care เขาสุดอยู่แล้ว
ก็เรื่องนี้แหละครับเรื่องที่เราสองคนเป็นแฟนกัน
ก็ต้องคุยกันทุกเรื่อง

ก็อยากเป็นที่ปรึกษาให้เขาประมาณนี้ครับ
บอกแล้วครับก็คุยตั้งแต่วันแรกแล้วว่าแบบ

ผมก็ไม่ได้อยากจะเซาซีเขาเยอะจริง
ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงปรับความเข้าใจกันอยู่ครับ
ว่าตอนนี้เราให้โอกาสเขา

เพราะว่าจริงเรื่องระหว่างเราสองคนมันเกิดจากความรักครับพี่
ยังไงมันก็ต้องถ้ามันต้องไปต่อหรือมันต้องจบ
มันก็ต้องไปต่อกับจบด้วยความรักอยู่ดีครับ
ล่าสุดกันวันไหนอะครับที่เจอกัน

เมื่อวานก็เจอ กันเหมือนเดิมอยู่
เพิ่งเจอเมื่อวานแต่จริงก็ไม่ได้เจอบ่อยมาแต่ก่อนครับ
มีคุยไลน์มากกว่าคุยไลน์มากกว่า

ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ายังช่วงดูกันอยู่
ตอนนี้อยู่ในช่วงผมก็ไม่ได้มีใครเข้ามานะครับ

ก็แค่มีปัญหากันเฉยครับ

แบบช่วยคุยช่วยให้เรากลับมาคุยกันเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้

ในอินสตาแกรมนี่คือมีแต่คนเชียร์ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม

อะไรเงี้ยเพราะจริงเรื่องนี้เนี่ยเรารู้แค่สองคน
อภัยได้อยู่แล้วครับเพราะว่าเขาเป็นคนรักของเราอะไรอย่างนี้
แบบนี้เรียกแฟนเต็มปากได้เหมือนเดิมหรือยังครับตอนนี้
แบบนี้เรียกแฟนเต็มปากได้เหมือนเดิมไหมเหรอครับ

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผม เจอแผลสดมา
ผมไม่ใช่บูเบอรีนนะครับพี่ที่แบบแผลสดแล้วมันหายเลยอะไรอย่างนี้
แล้วพี่หอมเป็นยังไงครับพี่สาวคนสนิทเหมือนเดิม
เขาก็เป็นคนพิเศษสำหรับผมเหมือนเดิมนั่นแหละครับ
แต่ว่าต้องรอระยะเวลาที่ผมจะกลับไปร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน
เพราะว่าถ้าสมมุติคนเคยโดนทำร้ายมาครับพี่

ถ้าสมมุติกลับไปเลยเนี่ยความรู้สึกผมยังไม่เต็มร้อยครับ

ผมอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมอยากให้เราแฮปปี้กันลงรูปกันน่ารักเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ครับ

น่าจะไม่นานหรอกครับเพราะตอนนี้ผมก็เริ่มเริ่มมีคำถามเรียก
กลับไปแล้วว่าเขาเป็นยังไงบ้างเขาสบายดีไหมอะไรอย่างนี้พี่
แต่เหตุการณ์แบบนี้คือแบบมันทำให้คนมันทำให้มีคนน่ารักเข้ามาในชีวิตผมเยอะมากเลยนะครับ
มีแบบอาจารย์เป็นหนึ่งพี่ตั๊กลีลา มีแบบพี่บอยพิษณุอะไรอย่างนี้ครับ
มีแบบโหหลายคนมากที่แบบพี่หมูโพลิพัทอะไรอย่างเงี้ยแบบให้คำปรึกษาผมดีมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับ
กับเรื่องนี้มีคนเป็นห่วงกับอีกคนนึงก็จะแบบมองว่าเราเป็นการสร้างกระแสหรือเปล่า โอ้ย
จริงพูดตรงนะครับคือผมกับต้นหอมเนี่ยเราไม่ได้รักกันเพื่อโปรโมทหรือว่าสร้างกระแสอะไรเลยเราเรารักกันเราคบกันด้วยใจจริงครับ
แล้วก็จริงผมไม่อยากจะสร้างถ้าสร้างกระแสผมสร้างทางอื่นดีกว่าไหมครับ
ไม่สร้างให้คนต้องมาด่าผมเยอะขนาดนี้อะไรอย่างนี้ครับ
จริงบอกจริงว่าความรักของเราเนี่ยมันมีจริงครับแล้วก็สิ่งที่เรารู้สึกกันมันเป็นความรู้สึกจริงของเราครับไม่ได้เกิดจากการสร้างกระแสใดทั้งสิ้นครับ
คนนี้คือเรียกว่าเราจริงจังแล้วล่ะ
ผมจริงจังตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ จริง ๆ ผมเป็นคนจริงจังกับความรักมากคือจริง ๆ เราก็มองถึงอนาคตด้วยกันทั้งคู่อะครับ คือถ้ามีแฟนรอบนี้ก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนแฟนบ่อยๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วครอบครัวเราว่ายังไงบ้างเพราะว่าคุณแม่ก็เหมือนแบบจับตามองเรื่องความรักของเราครั้งนี้ ครอบครัวเขาก็
เขาก็ให้คำสอนนะเหมือนลิ้นกับฟันนะครับพี่มันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างอะไรก็แบบให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยนะอะไรประมาณนี้ครับ
แต่เขาไม่ได้แบบถึงขั้นห้ามว่าจะให้กลับไปคุยกันอีกอะไรอย่างนี้
ที่บ้านผมค่อนข้างจะเสรีครับถ้าผมรักใครแม่ก็รักด้วยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยขอแค่คนนั้นเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตเราไม่ไม่เหนื่อยไปกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้เขามีวิธีง้ออะไรแปลกๆไหม เขาเป็นคนตลกเขามีอะไรมาแปลกๆให้เราแบบ หลุด เขาก็
มียิงมุกในไลน์มาบ้างแล้วก็มีโทรคุยก็จะมีเสริมมุกเสริมอะไรมาของเขาตามสไตล์เขาครับน่ารักดีครับน่ารัก
แรกเราเย็นชาแหละเพราะเรายังดูเชิงเขา
หลังมาเราก็ไม่ได้อยากให้เขาเหนื่อยมากครับเพราะว่าจริงเขาทำงานทุกวัน เราก็ไม่ได้อยากให้เขามาเหนื่อยกับเรามากจนเกินไปอะไรเงี้ยตอนนี้คือโทรมาได้ไลน์มาได้ตลอดผมก็ยังคุยกับเขาเหมือนเดิมครับ

อืม
เรื่องคนอื่นผมขอไม่พูดดีกว่าครับ

คือเขาก็เป็นคนที่จริงจังกับความรัก

กลัวจะมีปัญหากับพี่ม้าไหมอะ

ผมไม่กล้าตอบมันเป็นเรื่องคนอื่นครับ
ก็เดี๋ยวเรารอเวลาที่มันเหมาะสมนะครับ แล้วก็รอรอรอแผลที่ใจผมมันหายสนิท แล้วผมก็จะกลับ
แล้วผมก็จะกลับมาฝากณ์เหมือนเดิมครับ
โอเคนะโอเคดี
ขอบคุณนะครับ
เวลาอีก๖บาทให้ส่วนกระดูกชวิทธิ์
ก็จะเป็นตอนนี้

บ

ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง